ตำรวจตำรวจเปิดประตูหน่อย ไป
เจ้าหน้าที่เอาภาพในการเข้าจับกลุ่มหลวงปู่พุทธอิสระ
ซึ่งภาพดังกล่าวนั้นก็ให้สร้างความรู้สึกที่ไม่ดี
กับ หมู่ผู้ที่ได้พบเห็นคลิป วีดีโอชุดนั้น
ซึ่งก็คงมาจากเจ้าหน้าที่นะฮะ
ซึ่งในส่วนตัวผมผมก็เห็นว่า
ผมก็ค่อนข้างจะไม่สบายใจ

ในกรณีการจับกลุ่มพระในวัดอื่นในวันเดียวกัน

แต่วิธีการเจ้าหน้าที่ปฏิบัตินั้นแตกต่างกัน
คืออย่างที่บอกว่ากระบวนการศึกกระบวนการบวช
มันเป็นขบวนการทำพระธรรมวินัย
เหตุการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นกับพระสงฆ์ในอดีตไหม

แล้วท่านก็ยังคงประพฤติตัวเหมือนพระอยู่
คือการที่มีมีผ้าเหลืองห่มเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์อีกตัวหนึ่ง
แต่ขบวนการที่เป็นพระจริงเนี่ย มันจะเป็นไปตามธรรมพระธรรมวินัย
อันนี้เป็นเรื่องของความเข้าใจและความเชื่อแต่ละคน
แต่เรายังคิดยังเชื่อว่าหลวงปู่ยังเป็นพระอยู่
เพราะท่านไม่ได้ผิดในส่วนไหนที่เกี่ยวกับพระธรรมวินัย
เป็นกฎหมายบ้านเมืองทีนี้เราอยู่เราอยู่ในประเทศมันมีมีสองสามส่วนที่เกี่ยวข้องขึ้น
หนึ่งพระธรรมวินัยพระต้องอยู่พระธรรมวินัยอยู่แล้ว
ส่วนที่สองก็คือกฎมหาเทรสมาคม

แต่พระสงฆ์เนี่ยท่านจะยึดถือพระธรรมวินัยเป็นหลัก
ครับ ฉะนั้นลูกศิษย์ที่ยังเรียกท่านเป็นหลวงปู่เป็นพระ

แต่การครองพระธรรมวินัยของท่านยังคงอยู่
ฉะนั้นเราเคารพในธรรมวินัยที่ท่านมี สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังคงเป็นข่าวใหญ่ที่ติดตามกันอยู่ในวันนี้
ตกใจกับวิธีการปฏิบัติของเจ้าพนักงานนะคะ
ในขณะที่วันนี้ตำรวจเองออกมาชี้แจงเรื่องนี้
มีคำวิภาควิจารณ์ค่อนข้างมาก
ในขณะที่คำวิภาควิจารณ์ที่เกิดขึ้นนี้
ถ้าผนวกเอาเรื่องของกลิ่นอายทางการเมืองเข้าไป
เราจะเห็นความร้อนแรงไปอยู่ที่วัดอ้อน้อยมากกว่าวัดอื่นซะด้วยซ้ำไปนะคะคุณผู้ชม

แต่อย่างไรก็แล้วแต่วันนี้เสียงที่สำคัญที่ออกมาให้ความคืบหน้าและความกระจ่างอยู่หลายเรื่อง
เป็นเสียงของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะพลตำรวจโทษธิติราชเดี๋ยวให้ฟังกัน
ท่านชี้แจงอยู่หลายเรื่องแล้วก็มีการยืนยันนะคะว่าอีกสองรูปที่จริงแล้วน่าจะจับกลุ่มตัวได้พร้อมกันเมื่อวานนี้
ยังอยู่ในประเทศไทยก็เป็นลักษณะณตอนนี้นะคะเป็นลักษณะของการประสาน
ใช้วิธีการเจรจาพูดคุยซึ่งตำรวจก็อยากอยากให้มามอบตัวนะคะ
ในขณะที่ส่วนของหลวงปู่พุทธอิสระเองถ้ายังติดปากจะเรียกท่านอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็เป็นที่ภาควิจารณ์ว่าตกลงหลังจากนี้เอาอย่างไรนะท่านจะกลับมาเป็นพระได้ไหม
ทำไมถึงทำกับท่านแบบนั้นอันนี้เป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่า
กลิ่นอายเรื่องนี้เยอะไปทั้งเรื่องการเมืองเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
แต่ว่าถ้ามองในภาพใหญ่ทั้งหมด เมื่อวานนี้เนี่ยร้อนอยู่หลายวัดนะคะ
หลังจากนี้วงการสงฆ์ไทยเป็นอย่างไรวิธีปฏิบัติที่เป็นแบบนี้
คือการสร้างบรรทฐานใหม่ว่าควรจะปฏิบัติแบบนี้แบบเดียวกันไปเลยหรือไม่
ไม่ว่าจะเป็นพระชั้นผู้ใหญ่หรือว่าพระชั้นผู้น้อยไม่ว่าจะเป็นวัดใหญ่ในกรุงเทพหรือเป็นวัดเล็กในต่างจังหวัด
หรือว่าข้อหาใดก็แล้วแต่วันนี้เราคุยกันนั่งในรายการคือ
วิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนานะคะอาจารย์จตุรงค์จงอาสาสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ตอนที่เกิดข่าวใหม่ๆรายการถามตรงก็จัดเรื่องนี้แหละ

บรรยากาศมันอื่นบอกไม่ถูกเหมือนไม่แน่ใจทิศทางว่าจะไปทางไหน

รู้สึกสับสนรู้สึกงงแล้วก็สิ่งที่คิดหรือสิ่งที่คาดการณ์
สิ่งที่มองก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอย่างที่คาดการณ์อย่างที่มอง
มันมีอะไรหลายอย่างซึ่งแปลกและเหนือความคาดหมายหลายเรื่อง
คือเมื่อวานเมื่อวานวิธีการมองข่าวที่ออกมาตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้านะอาจารย์
คือเราไม่แน่ใจว่าเราเลือกมองเหลี่ยมไหนดี
หรือเราเลือกมิติไหนมาคุยกันจะเหมาะสมที่สุด
เราก็เลือกมองตามกระแสของชาวพุทธส่วนใหญ่
แล้วก็ตามกระแสคนส่วนใหญ่ที่เขาชอบมองการ
ก็คือมิติแรกก็คือพอใกล้วันสำคัญทางศาสนาคือวันวิสาขะ
ทำไมจะต้องมีข่าวใหญ่เกี่ยวกับพระแบบนี้ซึ่งก็เป็นทั้งสองฝ่าย
ทั้งฝ่ายกปปสแล้วก็ฝ่ายแดงก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะ
และความเชื่อเขาเชื่อว่าแต่ละฝ่ายอยู่คั่วตรงข้ามกันนะ
แต่อีกอันหนึ่งที่น่าจะคิดน่าคิดไปมากกว่านั้นก็คือ
เอ๊ะแล้วแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมจู่ๆจะต้องจับทั้งสองฝ่าย
โดยเฉพาะกับกรณีของท่านพุทธอิสระ
ทำไมไม่เคยมีข่าวเลยว่าจะจับท่าน
แล้วท่านพุทธอิสระเองเนี่ยที่เซอร์ไพรส์ไปมากกว่านั้นคือ
ก่อนหน้านี้ถ้าใครตามข่าวในเกี่ยวกับท่านพุทธอิสระเนี่ย
จะเห็นว่าช่วงนี้ท่านมีสัญญาณดีมาตลอด
เช่น เจ้าคุณเบอร์ลินคู่ปรับท่านที่เยอรมัน
ก็มาขมาทนายธรรมกายก็เข้าขอขมาอย่างนี้
คือท่านก็จะดูกระแสเหมือนไม่ได้มีอะไรอย่างนี้

โดนอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็
แล้วคนก็ยังคิดด้วยซ้ำว่าเป็นการจัดฉากหรือเปล่าอีก
ซึ่งกระแสมันก็หลากหลายกันไปแต่ก็คือ
จากเหตุการณ์เมื่อวานนี้จนถึง สองสาม ทุ่ม

ทั้งท่านพุทธอิสระทั้งกรรมการมศ.
ก็คงไม่ใช่จัดฉากแล้วทั้งหมดก็คือของจริง

เอาในมุมของวงการสงฆ์ก่อน

อันนี้เรียกว่าเป็นมาตรฐานใหม่ในการที่โลกเข้าไปจัดการทำไหม

แต่ครั้งนี้สิ่งที่มันต่างอย่างเดียวคือ

แต่ถามว่าในอดีตเรามีคดี

ซึ่งก็แตกต่างกันไป
มีคนอ้างว่ารองสมเด็จเคยมีเหรอทำไมจะไม่มี
กี่รูปแล้ววันนี้ประเทศไทยเราในสมัยอดีตสมัยจอมพลสฤษดิ์ก็คือ
ท่านสมเด็จอาจสมัยนั้นท่านยังเป็นพระพิมลธรรมอยู่
สมเด็จอาจก็เข้ากระบวนการโดนกล่าวหาเป็นคอมมิวนิสต์

ถูกจับเข้าคุกใส่ผ้าขาวเข้าคุก

สารยกฟ้องให้ท่านกลับออกมาคืนมณฑิคืน
ให้ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ปราศจากมณฑิน
ท่านก็ได้กลับมาใส่จีวรอีกครั้งหนึ่ง

หลังจากนั้นท่านก็ได้เลื่อนจากรองสมเด็จเป็นสมเด็จ

แล้วก็ได้เป็นประธานผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชด้วยซ้ำ

ซึ่งอันนี้คดีจะค่อนข้างจะกระเดียดไปทางท่านพุทธอิสระมากกว่า
ก็คือการที่ใช้ตราพระบรมมหาวิชัยมงกุฎหลังพระเครื่อง

เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์ท่านก็เป็นรองสมเด็จอยู่ที่พระวิสุทธาธิบดี
แต่จากเหตุการณ์ผ่านไปอะไรผ่านไป
เมื่อมีการสอบสวนในชั้นศาลแล้วท่านไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง
ท่านก็ได้เลื่อนเป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์

ข้อแตกต่างระหว่างสองคดีนี้มันก็จะมีข้อสังเกตก็คือ
สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดสุทัศน์เนี่ย
ท่านไม่ได้ถูกปฏิเสธการประกันตัว
แล้วท่านก็เหมือนตอนช่วงหลังเนี่ยเหมือนท่านให้การเป็นประโยชน์

เพราะคนที่ติดคุกก็คือเสียอู๊ดไม่ได้เป็นตัวท่าน
แต่ท่านก็แต่ว่าเป็นผู้ให้สถานที่เป็นผู้ให้วัตถุดิบในการผลิตก็คือตอนนั้นนะณวันนั้นนะ
แต่ก็มีอีกคดีหนึ่งอีกเช่นกันถ้าพูดกันเรื่องทุจริต
แต่เพราะเอิญเจ้าของคดีเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นรองสมเด็จพระราชาคณะนะ

คดีเครื่องราชเนี่ยผู้ผู้ผู้ผู้กระทำผิดเนี่ยก็เป็นคนที่เหมือนกับทุจริตใบเสร็จอะ
ทำบุญไม่กี่บาทแต่ว่าเอาไปเอาใบเสร็จมาเป็นหลายหมื่นหลายแสนหลายล้าน
แล้วก็ไปขอเครื่องราชก็มีการตรวจสอบผู้ที่โดนผู้ที่โดน
ก็คือท่านเจ้าคุณอุดมณวันนั้นในอดีต
ก็แต่มันก็จะมีคดีที่ในการดูแตกต่างกันไป
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติย้อนไปในอดีต
ไม่ใช่ว่าไม่มีคดีใหญ่ในวงการสงฆ์มี มี
มีกับพระสมณศักดิ์สูงสูงมี
แต่รอบเมื่อวานี้พร้อมกันเยอะ
เยอะถูกต้องพร้อมกันทีเดียวเยอะมาก
อาจจะตกใจ แล้วถ้าสมมุติมองอย่างคนทางโลกมอง ตกใจ
ก็จะพยายามมองว่าฝ่ายนั้นฝ่ายนี้
แล้วเหมือนกับเอ๊ะเมื่อวานนี้ทำไมเกิดพร้อมกันในวันเดียวกัน
ที่ถูกมองว่าถูกมองว่าอยู่คนละฝั่ง
แบบนี้ใช่ไหมอาจารย์อย่างนั้นแหละ
อาจารย์ถ้าในโลกของสงฆ์เนี่ยนะคะเอาวิธีปฏิบัติก่อน
เพราะว่าคลิปที่ออกมาในช่วงค่ำเมื่อวานที่แชร์กันกระจายเลย

การปฏิบัติการเข้าไปที่กุฏิ อ่า ใช่ที่ทุบประตู
ซึ่งอันนี้ถูกวิภาควิจารณ์เยอะซึ่งวันนี้ตำรวจก็ตอบนะคะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ไม่ตอบอาจารย์มองว่าแบบนี้พอเข้าใจได้ไหม
คือไปกระทำต่อสงฆ์แต่เขาใช้กฎหมายโลกเข้าไปกระทำ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงไม่ต้องสนใจหรอกว่าแบ่งโลกแบ่งทำ
คือคนมองว่ามันเกินไปไหมต้องขนาดนี้ไหม
คืออย่างนี้ผมถ้าถามผมผมรับได้นะแล้วผมก็เห็นใจเจ้าหน้าที่
คือหมายว่าเจ้าหน้าที่ท่านทำก็ทำตามหน้าที่
คืออย่างนี้ก็มันก็เป็นบุญของท่านอดีตพระพุทธอิสระแหละ
คือท่านก็ยังพอมีบุญอยู่คือถ้าถ้าท่านมีกาดอยู่ในกุฏิ
แล้วถ้ามันมีการยิงสวนออกมาเนี่ยภาพมันก็จะเป็นอีกแบบนึง
แต่ความที่มันน่าสงสารท่านก็คือหมายถึงว่าท่านไม่มีกาดไม่มีอาวุธ
แล้วเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่ไปเพียบเลยทุบประตู
ใช้กำลังเป็นฝูงเลยกับพระรูปเดียวภาพมันก็เลยดูท่านดูน่าสงสารจริง
แต่ถามว่าเราก็ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่ว่าแล้วถ้ามันมีการ์ดล่ะ
เจ้าหน้าที่ไม่รู้หรอกว่ามีการ์ดไม่มีการ์ด
สิ่งเจ้าหน้าที่ทำก็ต้องก็ต้องไปสภาพนั้นแหละ
มันไม่มีกาดมันไม่มีอาวุธคุณเข้าใจหรือเปล่า
คือจริงแล้วถ้าสมมุติที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคือคือเอาตรงคือหลวงปู่ติดท่านพุทธอิสระเนี่ยนะคะคือ
คนก็จะติดภาพว่าลูกศิษย์ลูกหาตามเยอะ
ลูกศิษย์เราคอยดูแลมีบางคนถืออาวุธดูดุดันใช่ ดูดุดัน
แต่ทีนี้ชุดที่เอาไป
ลักษณะการปฏิบัติการโดยเฉพาะ
เมื่อผ่านเข้าไปประตูสองชั้นแล้ว
แล้วท่านก็ลุกขึ้นมาจากเตียง
คือลักษณะการตะคอกตะโกนอ่านข้อเก่าหาแบบนี้
คือคนมีอารมณ์เยอะนะโดยเฉพาะคน ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาฝั่งท่านนะ ใช่ ใช่ก็
มันก็อาจจะดูไม่ปรณีประนอมดูไม่ดูไม่สุภาพอะเนาะ
ก็คือมันเป็นเรื่องที่พูดยาก

แต่คนไม่ศรัทธาเขาก็เชียร์อีก
สังคมบ้านเรามันเรื่องเป็นเรื่องที่พูดยากไง
คนไม่ชอบก็เชียร์แต่คนที่ชอบ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ทำอย่างนั้นกับอาจารย์ฉันไม่ถูก

ตอนที่บุกวัดธรรมกาย
คือลักษณะการเข้าไปลูกศิษย์ลูกหาวัดธรรมกายก็

กำลังจะถามว่าคือมันสามารถจะเปรียบเทียบกันได้ไหม
ระหว่างการเข้าไปแบบเงียบที่กุฏิ
กลับเข้าไปในวัดใหญ่ซึ่งลูกศิษย์เป็นกำแพงอยู่ข้างหน้า
คือมันจะเปรียบเทียบกันได้เลยเหรอว่ามันไม่เหมือนกัน
ทำไมทำไม่เท่ากันไม่เห็นทำเหมือนกันเลยมันเปรียบเทียบได้ไหม
ผมว่ามันก็เปรียบเทียบไม่ได้เพราะว่าคดีคนละแบบ
คดีคนละแบบข้อหาคนละแบบ
แล้วก็เราไม่เคยเห็นกรรมการมศทั้งสามรูปก็ดี
หรือแม้กระทั่งท่านธรรมชโยก็ดี
ที่จะมีกาดถืออาวุธเดินตามมีคนคอยป้องกันมีคนอะไรอย่างนั้น
แต่ขณะที่มันมีภาพอดีตอดีตท่านพุทธอิสระเนี่ย
มีภาพคนมีกาดมีดูแลมีถืออาวุธมีป๊อปคอนมีอะไร
ซึ่งซึ่งถ้าถามว่าคนเป็นเจ้าหน้าที่เขา
เขาก็ต้องมีสิทธิ์กลัวเขาก็มีลูกมีเมียเขาอยู่ที่บ้านไงเขาก็
เขาก็ทำป้องกันตัวเองแต่นี่ว่าถ้าถามผมนะ
สิ่งที่เขาพลาดหนึ่งอย่างก็คือตอนเข้าประตูไปชั้นสามแล้วเนี่ย
ก็ถ้าเห็นว่าไม่มีอาวุธก็พูดกันดีก็ได้
ก็ถ้าปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติให้สุดไหมล่ะ
ปฏิบัติถ้าลองเถียงนะลองเถียงอาจารย์นะ

คุณก็แค่อ่านเฉยๆอ้าวนายตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แต่ไม่ใช่แบบเสียงกระโชกแต่เขาก็สั่นนะ
แล้วว่าเขาก็อาจจะกลัวอดีนาลีนหลังอันนี้เราก็ไม่รู้จริง
เพราะเราก็ไม่ได้เป็นคอมมันโดแต่เพียงแต่ว่า
ก็อะไรที่มันพลาดไปแล้วก็แล้วไปแล้วกัน

ก็ให้ท่านผ่านกระบวนการยุติธรรมไปก่อน
คนเหล่านี้จะมาขอเข้ามาท่านเมื่อท่านผ่านสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว

กรรมการมศสามรูปตอนที่ออกมาเป็นข่าวแรก
ก็โดนวิภาควิจารณ์จากเครือข่ายชาวพุทธอยู่ระดับหนึ่ง

แต่เวลาวิจารณ์เนี่ยวิจารณ์ไปที่ผอสำนักพุทธนะ

แต่ทีนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วอีกสองรูป

ว่าก็ต้องขอชื่นชมท่านทิติราช
ว่าท่านมีประสบการณ์และบทเรียนจากในอดีตอย่างน้อย

คือรู้ว่าการทำงานโฉงฉางตีปี๊บว่าจะไปหานะ
วันนั้นวันนี้เนี่ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้อีกแล้ว

แล้วเข้าจับกลุ่มเลยทุกฝ่ายอย่างนี้

ผมกำลังมองว่าฝ่ายข่าวพระเถรานุเถระสองรูป
นั่นก็คือพระพรหมสิทธิกับท่านพระพรหมเมธีเนี่ย
น่าจะดีฝ่าตำรวจและทหารอีกตามเคย

ที่ลักษณะการปฏิบัติการของตำรวจรอบนี้เป็นแบบนี้
เพราะมีบทเรียนมาแล้วหรือสองมาตรฐานเออคนมอง

ผมมองว่าเขาน่าจะมีบทเรียนมาแล้วมันโอเค

ทุกคนไม่ว่าท่านธรรมชโยไม่ว่าใครก็ตาม
ทุกคนต่างมีลูกศิษย์ทุกคนต่างมีเครือข่าย
เครือข่ายใครจะเจ๋งกว่ากันเส้นใครจะเหนียวกว่ากัน

อย่างท่านเจ้าคุณจำนงเนี่ยผมว่าน่าจะ
วินาทีสุดท้ายผมว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมมีความรู้สึกว่า
คือข่าวต้องไวแล้วก็ปุ๊บแล้วก็รีบไปกันเลย
ผมว่านะผมมีอาจารย์วิเคราะห์หรืออาจารย์รู้ผมไม่รู้
ผมไม่รู้ผมแค่วิเคราะห์เฉยผมไม่รู้
เดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะเราจะสนทนาธรรมกันเรื่องนี้นะคะ
กับพระธรรมกิติเมธีหรือว่าเจ้าคุณเกษม
เรามักจะเรียกท่านแบบนี้สักครู่ค่ะ
ในส่วนของที่เริ่มดำเนินการเมื่อวานนี้นะครับ
ก็มีภารกิจบางส่วนที่ยังไม่เรียบร้อย
อาทิเช่น การติดตามแน
เป้าหมายของที่ยังไม่ได้อยู่สอง อยู่สองนะครับ
ก็คิดว่า อยากให้ท่านมามอบตัวดีกว่า

หลายรูปก็มีความไม่งดงาม
ในความที่เป็นสมณเพศนะครับ

เพื่อไม่ทำให้ท่านเสียหายนะครับ

ตอนนี้ทั้งสองท่านยังอยู่ในประเทศไทย
แล้วก็ ใช้วิธีการที่จะเจรจา

ทั้งติดตามแล้วก็เจรจาพูดคุย
ในคราวเดียวกันนะครับ
ครับอย่างที่บอกไปว่าตำรวจทำงาน
อาศัยข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน

ไม่ได้ทำอะไรโดยที่ไม่มีเหตุมีผลนะครับ

ถ้าใครทำผิดก็ก็ต้องถูกดำเนินคดี
นะครับในส่วนนี้ก็ต้องขอให้เข้าใจว่า

ครับเอาคนดีไปเป็นอะไรก็ดีหมด

เป็นครูดีเป็นทหารดี

ก็คงต้องมีทำอะไรทำอีกเยอะครับ

วานนี้เพียงเพียงแค่เป็นเป็นขั้นตอน

เยอะ แล้วก็ สำหรับ

ก็ต้องก็ต้องปรับปรุงแก้ไข

ก็ต้องอันนี้ก็ต้องขอให้เข้าใจด้วยว่ามันเป็นวิธีตำรวจนะครับ

ฝ่ายเราแล้วก็ ฝ่าย ฝ่ายที่
เป้าหมายที่ไปกระทำต่อด้วย

ถ้ามีถ้ามีการข่าว

มี กำลัง

ที่จะควบคุมสถานการณ์ไม่ให้มัน ลุกลาม
เข้าไปนี่มีกระสุนลั่นมานัดหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วมีการเจ็บการตายเกิดขึ้นเนี่ย
เรื่องราวมันจะไม่ไม่ง่ายอย่างนี้นะมันจะ
จะบานปลายมากกว่านี้เลยจะกลายเป็นแบบกระสุนมาจากไหนตำรวจยิงหรือเปล่า
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะคุณผู้ชมที่ให้คำตอบนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นขั้นตอนแรกอาจารย์เดี๋ยวกลับมา
ขั้นตอนแรกตีความหมายอย่างไรได้บ้าง
เราจะสนทนาธรรมกันกับประธานศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนะคะ

ค่ะท่านเจ้าคุณคะในวงการสงฆ์ช่วงนี้ค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมง
หรือ สามสิบสี่สิบ ชั่วโมงที่ผ่านมา
สนทนากันว่าอย่างไรบ้างคะรอบนี้นะคะ

นิ่งด้วยความรู้สึกแบบไหนคะท่าน

เพราะว่าไม่ไม่มีใครพูดเลย
พูดว่ามีอย่างเดียวคือสายหน้าก็ในใน
ในวงการกันที่ที่แน่นอนก็คือว่าพอพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็ก็มีข้อเสนอถึงสมเด็จพระสังฆราช
ให้ปรับเปลี่ยนเรื่องกรรมการตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคมของพระเถระทั้งสามรูป
ก็คงเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่ายังเป็นก็ให้หยุดแต่ยังไม่ทำงานยังไม่ยังไม่มีตั้งคนใหม่นะ ค่ะท่าน
แล้วก็ถ้าหากว่า สืบสวนแล้วเสร็จแล้วท่าน เหล่านั้นท่านไม่ผิดท่านก็คงมากลับมา ดำรงตำแหน่งใหม่ได้
เห็นท่านเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชในสัมภาษณ์ว่าอย่างนั้น
ส่วนพระอื่นก็มีแต่อย่างเดียวก็คือมันเศร้าใจเศร้าใจ
ด้วยข้อสงสัยว่าทำไมหนอ
เหตุหลายเหตุการณ์อื่น
ต้องรอกันแล้วรอกันอีกสืบสวนกันแล้วสืบสวนกันอีก
ก็ยังไม่พ้นสถานะแต่พอถึงทีพระนี่ปั๊บเดียวเอาเลย
นี่คือคือข้อที่พูดได้คำเดียวก็สงสัยกันอยู่
ท่านเจ้าคุณค่ะถ้ามองในมุมของ พระสงฆ์เนี่ยนะคะ
คือมองว่ารวดเร็วรวบรัดเกินไปถูกไหมคะ

แล้วถ้าเรียนลองเปรียบเทียบเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันเดียวกัน
ในกรณีของวัดอ้อน้อยพระสุวิทย์
พระเหมือนกันในกรณีพระเหมือนกัน
มันเทียบกันก็ไม่ได้
เทียบเราต้องเทียบอย่างกรณีในคดีโลกทั้งหลายน่ะ
ทำไมต้องสืบกันแล้วสืบกันอีกยังหาคนผิดไม่ได้
แล้วก็ยังต้องส่งฟ้องศาลอะไรต่าง
มันยังไม่จบกันตั้งกี่ร้อยกี่พันเรื่องอยู่

แล้วทำไมถึงเรื่องโกงชาติโกงเมือง
เรื่องที่เขาโกงไปเป็นพันพันล้านเนี่ยยัง
ยังไม่ถึงขนาดนี้นี่เงินแค่สี่ห้าล้าน
ทำไมมันต้องเอากันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันมันพระสงสัย

ไม่มีเพราะว่าพุทธอิสระแกก็ไม่ได้ขึ้นกับสงฆ์อยู่แล้วแกอิส

ก็ไม่มีใครจะไปสงสัยท่านเพราะว่า
คนเขาก็พระในวงการพระเขาก็ตั้งข้อสงสัยกันมานานแล้ว
ว่า ทำไม ไปขึ้นเวทีไฮปาร์คการเมืองแล้ว ก็ไปเดี๋ยวนั้น อ๋อเข้าใจ เข้าใจค่ะ

เข้าใจค่ะท่านเจ้าคุณค่ะมีประโยคนึงเมื่อสักครู่นี้
มีวลีหนึ่งที่ท่านธิติราชให้สัมภาษณ์นักข่าวเอาไว้ว่า
เหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือเป็นขั้นตอนแรกคือรอบนี้มีการประเมินไหมคะ
วงการสงฆ์จะถูกตรวจสอบ
จากกฎหมายทางโลกเนี่ยอีกหลายกรณีไหมคะ
ก็ไม่สถานหรอกอันนั้นตรวจเท่าไหร่
แต่ว่าให้มันให้มันสมเหตุสมผลไม่ใช่

มันขาดเลยนะไม่เหมือนราชการนะ

ข้าราชการนั้นถูกพักงานถูกสั่งหยุด
พอชนะคดีกลับมาก็มาต่อได้เลย
แล้วเขา ก็คืนสิทธิอันพึงมีพึงได้ ค่ะ
แต่พระนี่พอศึกแล้วมันมันศึกเลยนะ
ถ้าจะบวชอีกก็ไปนับหนึ่งใหม่เลยนะ
เป็นเป็นพระใหม่มันก็เรียกว่าพระนวกะ

เพราะฉะนั้นการจับศึกนี่ในในกรณีที่ศึกนี่
ถ้าไม่ใช่ เรื่อง การฆ่าคนที่เห็นประจักษ์เรื่องอะไรเหล่านี้
หรือว่าเรื่องการไปมีเพศสัมพันธ์
ที่เขาเรียกว่าเสพเมถุนจับได้คาหนังคาเขาอย่างนี้มัน
อันนั้นมันก็สุดวิสัยมันต้องศึกเลย

แต่ในกรณีอย่างนี้นี่เขาสงสัยเพราะเหตุว่า
ยังไม่ได้พูดให้มันชัดเลยว่ากระบวนการเงินเนี่ย
แม้จะเออมันหายมาอยู่ตรงนี้จริง
แม้แต่ต้นทางเนี่ยต้นทางเนี่ยที่ว่าเป็นผู้เซ็น
อนุมัติให้เงินมันออกมาเนี่ยอยู่ตรงไหนยังไม่เห็นหน้าเลย แล้วมามามาเล่นเราปลายทางแล้วเนี่ยมัน ค่ะค่ะ

เขาสงสัย ค่ะท่านท่านเจ้าคุณขาขอขออนุญาตนิดเดียวค่ะท่านขอกระชับเนื่องจากวันนี้เวลารายการน้อยขอสุดท้ายค่ะ
คือตอนนี้ในวงการสงฆ์ประเมินกันว่าจะเกิดคดีใหญ่
หรือว่าเหตุการณ์คล้ายเมื่อวานนี้อีกหลายเหตุการณ์ไหมคะ?

ประเมินว่าศาสนาของเราจะอยู่ได้ไหมเนี่ยวันนี้

จะอยู่ร่วมกับราชการไทยได้ไหม
ก็คิดไปอย่างนั้นถ้าอยู่ไม่ได้ก็หมายความว่าศาสนาก็ต้องพ้นไปจากแผ่นดินนี้
ท่านเจ้าคุณค่ะอย่าพึ่งค่ะท่าน

ถ้าเล่นถ้าเล่นโดยที่มันมันไม่กระจ่างมันก็ทำให้คนก็สงสัย
อย่างนี้ค่ะท่านเจ้าคุณประเด็นนี้มีคนพูดถึงเหมือนกัน
ดิฉันเดี๋ยวหาจังหวะที่ท่านเจ้าคุณสะดวก

อ้าวเจริญพร นามัศกาลค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ที่บอกว่าเป็นขั้นตอนแรกเอางี้เลยดีกว่า

อาจารย์รู้ไหมอาจารย์คิดว่ามีอีกไหม
ขั้นที่สอง สาม สี่ ห้าและขั้นสุดในรอบนี้สักครู่ค่ะ
สนุนโดยหวานได้ทุกที่ที่มีพาเลส คุณผู้ชมคะเหลือน้อยแล้ว

ก็ต้องแปลความว่าเขาตรวจสอบ
ในยุคท่านผอสำนักพุทธคนเก่า

แล้วที่โดนโดนกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเช็ค

อาจจะเป็นเรื่องการออกเมนสำเร็จเกี่ยวอะไรก็แล้ว

ก็ได้รับเช็คเหมือนกันในในวงเงินใกล้ๆกันเนี่ย

แต่ไม่ได้รับการถูกดำเนินคดีแต่อย่างใด
ก็ซึ่งอันนี้ก็ต้องมาดูไอ้คำว่าท่านจะมีละลอกใหม่

ซึ่งมันยังมีวัดใหญ่ในกรุงเทพอีกนะ

อาจารย์มีอีกสองรูปนะคะที่เป็นกรรมการมศ.
ที่ตอนนี้ที่ท่านธิติราชพูดอยู่เนี่ยนะคะ

ก็แปลกใจว่าทำไมการข่าวดีจัง
ขนาดเขาทำแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขนาดนี้แล้ว

ก็ ทั้งคู่ พระ พระ พระหรือตำรวจ

ทั้งท่านทั้งท่านพระพรมเมธีทั้งท่านพระพรหมสิทธิท่านทั้งคู่
อาจารย์เชื่อไหมว่าอยู่ในประเทศไทยอย่างที่ท่านถิติราชบอก

เอาขอกรณีของพระพรหมสิทธิแล้วกันนะท่าน
ท่านมีคนพูดว่าท่านไปสิงคโปร์
โดยปรารภเหตุจากหนังสือ

ตอนช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ย

วันที่ สิบห้า คำถามอย่างแรกเลยที่ตำรวจไม่ยอมเปิดเผยกับพวกเรา ค่ะ
โดยบอกว่าไม่รู้ผมคิดว่าท่านจะรู้ตำรวจน่าจะรู้ตำรวจไม่เปิดเผยมากกว่า
ก็คือท่านได้กลับมาไหมหลังจากเสร็จงานแล้ว หรือท่านยังอยู่สิงคโปร์
ซึ่งมันมีนักข่าวหลายสำนักไปถามท่านสตมสตมก็ไม่ได้ตอบมาว่า
ท่านอยู่ไม่อยู่บอกไม่รู้ขอ เช็คดูก่อน ไม่รู้แต่จริงๆควรจะรู้เพราะว่าตำรวจเข้าเมือง ไม่รู้ อ่า
เพราะว่าพระผู้ใหญ่ถือพาสปอร์ตราชการสีน้ำเงิน น่าจะรู้อะ
แต่ทำไมไม่รู้นึกว่าไหมแต่เขาก็เลือกที่จะไม่พูด
แล้วก็แต่ตอนนี้มันก็มีหลักฐาน เช่นมสปกติจะชุมประชุมทุกวันที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการประชุม มันก็มีภาพที่ท่าน ไปประชุม

มีภาพตอนนี้คือหลักฐานมันไม่ใช่แค่คำพูดแล้วตอนนี้มันมีภาพ
ภาพจากสำนักพุทธเลยว่าท่านร่วมประชุม
เช่นเดียวกันกับภาพที่บอกว่าเห็นท่านออกจากวัดไป
แล้วก็มีภาพอันสุดท้ายที่มาตอบกับเอกสารชุดแรก
ประตูข้างหลังนั้นไป แต่เราก็ไอ้รูปสุดท้ายเนี่ยก็ยันไม่ชัดว่า
พระที่กางร่มออกมาจากประตูข้างหลังเนี่ยใช่ท่านหรือเปล่า
อาจารย์ค่ะขออภัยจริงปกติวันศุกร์เวลารายการเราน้อย

นาทีสุดท้ายอาจารย์คิดว่ารอบนี้
อาจารย์ให้นิยามว่าอะไรและจะจบแบบไหนรอบนี้

ผมว่าถ้าอ้างจากคำพูดท่านทิติราช

แต่จะแบบไหนเยอะแค่ไหน

ก็ดังนั้นฮะใครทำกรรมใดไว้เมื่อมาถึงเวลากรรมนั้น

มีข่าวซุบซิบไหมในวงการสงฆ์มีไหม?
มันเคยมีครับแต่ข่าวเหล่านั้นมันถูกหายไปแล้ว
ก็คือ การดำเนินคดีครั้งนี้
เขายังมีความเมตตาให้กับพระในชั้นสมเด็จราชาคณะ
ที่รับเงินในช่วงปี ห้าหก ห้าเจ็ด อยู่
คือไม่ได้มีแค่รองสมเด็จสามรูปที่รับเช็คช่วงเวลานั้น
ยังมีพระที่ชั้นสูงกว่านั้นก็คือชั้นสมเด็จ
ที่รับเงินในช่วงเวลานี้ ห้าหกห้าเจ็ด อยู่

ขอบคุณอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะ และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมตามต่อกันได้เลยนะคะ ครับ ขอบคุณครับ
กับคุณภาคภูมิและคุณเขมสอนสำหรับข่าวใหญ่ข่าวนี้นะคะ